ทีนี้พูดถึงเมื่อกี้ก็เป็นกระแสเรื่องของคุณพิธาแล้วใช่ไหม
คุณเราเลือกตั้งกันวันอาทิตย์ใช่ป่ะวันนี้วันศุกร์ห้าวันแล้ว
คุณสองคนเคยสังเกตไหมเวลาขับรถกลับบ้านคุณป้ายหาเสียงเก็บออกหมดยัง
ยังดิฉันบอกเลยเห็นดิฉันยังเห็นแถวบ้านดิฉันเยอะเลย
ชาวบ้านบ่นมาเหมือนกันเมื่อไหร่จะเก็บให้หมด
นี่ไงคะมันผ่านการเลือกตั้งมาห้าวันแล้ว
แต่ป้ายหาเสียงต่างยังติดอยู่เลย
แล้วบางจุดมันก็ติดอยู่ในมุมที่แบบบังสายตาด้วยค่ะ
นี่ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าอยากให้สอสอแต่ละพักเนี่ย

ใช่ค่ะนี่อันนี้ที่เขาบอกว่ามันอยู่ที่ทั้งอะไรนะเสาไฟ

ซึ่งถ้าเกิดว่าไปดูประกาศของกรกต.
เขาจะกำหนดให้ผู้สมัครสอสอเจ้าของป้าย
ต้องเป็นคนเก็บเองหลังการเลือกตั้งเสร็จนะ

เราประชาชนไม่สามารถไปเก็บป้ายหาเสียงได้
เพราะว่าอะไรเป็นทรัพย์สินของผู้สมัคร

คือหลายคนมองว่าป้ายหาเสียงหลังเลือกตั้ง

ในการทำป้ายหลังจากนี้ทำไงต่อ
คุณดูหน่อยไหมล่ะเพราะว่าอดีตผู้สมัครสอสอก้าวไกล
เขาเอาสิ่งนี้มาทำให้เกิดประโยชน์
เอาป้ายหาเสียงนี่แหละค่ะมาทำอะไรอะเดี๋ยวขอดูหน่อย
ตอนที่เอาป้ายหาเสียงมาแล้วมันเกิดประโยชน์จริง
นี่เขาเอาไปทำเหมือนกับที่หลบแดดหลบฝนให้กับหมาจร

ก็เป็นสามเหลี่ยมสัญลักษณ์ของพักด้วยนะ
นี่ก็มีทั้งที่สุพรรณบุรีสิงห์บุรีอุบล
เขาบอกว่าไอเดียนี้นะชาวเน็ตก็ชื่นชม
ไงบอกว่าเอาจริงหมาจรมันก็น่าสงสารไงไม่ได้มีบ้านอยู่
แดดมันร้อนด้วยเอาฝนมันตกอีกตากแดดตากฝน
อย่างน้อยให้น้องหมาจรทั้งหลายมันเข้าไปอยู่ตรงนี้ได้
และอีกอย่างหนึ่งบางทีคนใจบุญเขาเอาอาหารหมามาให้ใช่ไหม
พอเอาไปให้ข้างในมันก็ไม่เปียกฝน

กำลังทำบ้านให้น้องหมาจรจัดกันครับ ป้ายที่เหลือนี่ครับตอนนี้ นี่
ใกล้เข้าหน้าฝนแล้วใกล้เข้าหน้าฝนแล้วน้องๆจะได้ไม่ต้องเปียกน้ำนะครับ
จริงนะคุณพวกป้ายพวกนี้เวลาที่เขาไปจ้าง
ไปจ้างให้แบบเจ้าที่แบบทำป้ายเอามาติดตั้งให้
เขาจะคุยกันเลยนะว่าให้เจ้านั้นจัดการเอาป้ายออกให้ด้วยเอาเก็บให้ด้วย
อันนี้ไปทำให้เป็นบ้านชั่วคราวของสุนัขจรจัดนะฮะ
แต่ถ้าสุนัขจรจัดไม่ใช้แล้วไม่อยู่แล้วพี่ก็ต้องไปเก็บทิ้งนะ
ใช่คุณจำได้ไหมตอนเลือกผู้ว่ากอทมไวนิวป้ายแล้วเอามาทำเป็นกระเป๋า